สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุ
ของเราเป็นประจำเหมือนเช่นเคยครับอยู่กับผมแจ๊ควัชลพลฝึกใจดี
และในค่ำคืนวันนี้สถานีผีดุของเรายังคงมีประสบการณ์ตื่นเต้น
น่ากลัวแล้วก็สยองขวัญที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อ
เรื่องของศิลปะวัฒนธรรมนาฏศิลป์แบบไทยของเราครับ
และต้องบอกคุณผู้ชมด้วยนะครับว่าสถานีผีดุของเรานั้น
ไทยรัฐของเรานั่นเองครับอย่างที่บอกนะฮะ
ทุกวันศุกร์สี่ทุ่มตรงเรามาล้อมวงในการฟังประสบการณ์
ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญไปพร้อมกันครับ

แขกรับเชิญที่จะมาเล่าประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อย

เราได้มีโอกาสเห็นหน้ากันเป็นครั้งแรก

และครูทรเป็นคนที่เล่าเรื่องแบบมันมาก
ไปแบบปุ้งเลยนะ
โดยเฉพาะครูทรจะมาเล่าเรื่องที่เกี่ยวกับนาฏศิลป์

จะมีใช้ชีวิตผูกพันอยู่กับสิ่งพวกนี้มาตลอด

อาศัยอยู่กับหลวงพ่ออยู่ที่วัด
อย่างที่สองก็คือได้เข้ามาคลุกคลีอยู่กับ
ด้านการไร่รำด้านดนตรีนาฏศิลป์

จนโตมาก็ยังมาเป็นครูสอนนัตรสินอีก
เพราะฉะนั้นเรื่องตรงนี้มันก็จะเข้ามาเรื่อย
และเรื่องเล่าที่เกี่ยวข้องกับนาฏศิลป์เนี่ยเยอะมาก

ก่อนที่จะไปฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญกัน

ต้นเรื่องที่จะเอามาเล่าในวันนี้ครับพี่แจ๊ค

ใช่ครับตัวตัวตัวต้นเรื่องเลยครับที่
ที่จะนำมาเล่าในรายการให้พี่แจ๊คฟังเนี่ยครับ

คือผมไม่อยากให้ท่านผู้ชมเนี่ย
คิดว่าการรำการเล่นดนตรีหรือว่านาตสินเนี่ย
ส่อแววไว้ว่ามันจะเป็นสิ่งที่น่ากลัวหรือมีความอาถรรพ์ อืม

แต่ด้วยความที่ว่าโรงเรียนของผมเนี่ย

เพราะฉะนั้นเครื่องอำนวยหรือว่าเครื่องลำหรือชุดลำต่างๆเนี่ย
เราก็เลือกไม่ได้ที่ว่าใครจะบริจาคให้เรา

ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือใครบริจาคมาเราก็เราไม่ขาดศรัทธา

ล่าสุดนี่ก็เอามาให้จากต้นไสประมาณสองร้อยชุด
เดี๋ยวเอามาให้จากต้นไสคือยังไงฮะ
คือทางเทศบาลนะครับเขาไปตัดต้นไส
เพราะว่าก่อนหน้านี้ลูกศิษย์ที่จบไปแล้วเนี่ย
เขา ประสบปฏิเหตุคือรถชนบริเวณต้นไสตรงนั้น

ทีนี้ทางเทศบาลเขาคิดว่าอาจจะเป็นหลักของห่วงจุ้ยหรือเปล่า
ว่ามีต้นไสมีกิ่งไซมาบังอะไรอย่างนี้
เขาก็เลยมาจากการตัดกิ่งไซอะไรออกทั้งหมด

ก็จะมีการนำพวกเนี่ยพวกหุ่นพวกอะไรอย่างนี้

แล้วก็มาไหว้เพื่อเป็นการแก้สินบน
หลังจากที่ตัดต้นไสเสร็จปุ๊บ เขาก็เอาชุดทั้งหมดเนี่ย ใช่ครับ

บางทีออกงานใหญ่เป็นงานกีฬาที่ประจำจังหวัด
ต้องใช้จำนวนเด็กในการลำเยอะร้อยถึงสองร้อยคน

เอาตู้มาโปะเอาตัวนี้มาแปะเราก็จะได้ชุดขึ้นมาใหม่
นี่แค่เริ่มเรื่องเองนะ ที่มาที่ไปแล้วนะ

คือเรื่องเรื่องทั้งหมดเนี่ยพี่แจ๊คก็เริ่มต้นขึ้นมาเมื่อ

โรงเรียนเราเนี่ยเขาจะใช้หลักก็คือ
บวรบ้านวัดแล้วก็โรงเรียนรวมกัน

เขาก็จะขอความร่วมมือกัน
วัดมีงานเอาโรงเรียนไปช่วยเอาเด็กไปช่วย
โรงเรียนมีงานขอความร่วมมือจากท่านเจ้าวาด
เอาพระเอาอะไรมาช่วยกันอะไรกัน
ก็จะมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันตรงนี้

ทางเจ้าวาดบอกว่าที่วัดเนี่ยจะมีงาน

บอกว่าขอเด็กขอแรงเด็กมัธยมเนี่ย

ทีนี้เส้นทางในการพาเด็กไปพี่แจ๊ค

เส้นทางแรกเนี่ยเราต้องเดินผ่านริมถนนใหญ่
ซึ่งรถมันมันแบบขวักไขวอะพี่แจ๊ค
มันอันตรายมากในการที่จะต้องพาเด็กเดิน

เราข้ามถนนมาแล้วเราอ้อมไปหลังวัด
คือจะผ่านต้นไม้ผ่านสารสะพานอะไรต่างมากมายเนี่ย

พวกผมก็เลยคิดว่าเออไปเส้นทางนี้ดีกว่า

หลังจากนั้นมาเราก็ให้เด็กเดินไปตรงนี้
ก็ไปทำกิจวัตรอะไรของวัดเสร็จเรียบร้อย

เพื่อโบกรถให้หยุดและให้เด็กเดินผ่าน
เด็กก็จะเข้าโรงเรียนเดินเดินเข้าไปจนเด็กเข้าไปเกือบจะหมด

เป็นเด็กชมรมผมเป็นเด็กผู้ชาย

อุ้มหุ่นมาตัวหนึ่งวิ่งมาด้วยอากับกิริยาแบบดีใจอะ
บอกครูผมมีหุ่นมาให้ผมมีหุ่นมาให้
ผมก็มึงเอามาทำไมอะไรอย่างนี้
เพราะแวบแรกผมคิดว่ามันเอามาจากใต้ต้นไม้ต้นไหนสักต้นนึง
ครูผมมีหุ่นมาให้เนี่ยหุ่นยังดีอยู่เลย
สภาพยังดีอยู่เลยไม่ใช่สภาพนี้นะครับพี่แจ๊ค
เป็นสภาพหุ่นมาใหม่เลยใหม่สวยเลย
พอมาเสร็จผมก็มาบอกว่าเอามาทำไมเนี่ย
ก็เวลาปกติพี่แจ๊คผมจะมีจักรอยู่ตัวหนึ่ง
ก็คือจะเอามาไว้เย็บชุดซ่อมชุด

ผมก็จะเอามาจักรมาเย็บมามาซ่อมมาอะไร
บางทีก็ไม่มีหุ่นก็เรียกเด็กมามายืนหน่อย

บางทีเข็มก็ไปทิ้มโดนเด็กบ้างอะไรบ้างอย่างนี้
เด็กก็อุ้ยครูเข็มทิ่มโดนหนูแล้วอะไรอย่างนี้
พอได้หุ่นมาผมเลยคิดว่าเอออย่างน้อยมันจะลดภาระตรงนี้ลงไปได้
ผมก็จะเอาหุ่นตัวนี้มาไว้เป็นหุ่นรองเสื้อในห้องผม
ซึ่งตอนนั้นเราไม่รู้เลยว่าน้องเนี่ยเอามาจากไหนนะ

เด็กคนนั้นชื่อตึกผมก็ถามตึกแล้วแกเอามาจากไหน
ผมออกมาจากข้างถังขยะ
ซึ่งถังขยะตรงนี้ติดอยู่กับบ้านพระโรง
ข้างบ้านเขาจะมีถังขยะใหญ่อยู่

ผมก็เลยคิดว่าเออมันก็ไม่มีสารอะไร

ใช่เป็นหุ่นธรรมดาผมก็เลยเอามาเอามาตั้งเอาไว้
พอมาตั้งไว้ในห้องแรกก็ไม่เกิดอะไรขึ้น
พอมาช่วงประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง
ก็เปิดประตูเข้าไปห้องหน้าสินผมอยู่ตึกแรก
มัธยมตึกแรกอยู่ชั้นสามพี่แจ๊ค

เหม็นแบบลักษณะเหมือนอะไรตายสักอย่าง
หนูตายหรือว่าซากจิ้งจกอะไรเนี่ยมันเหม็นเน่ามาก
แต่ทีนี้แรกเลยโรงเรียนโรงเรียนผมเนี่ย

พอเปิดดูไม่มีกลิ่นอะไรปกติ

คือเหม็นอะผมก็กลิ่นมาจากตรงไหน
ผมก็เลยแหวกเสื้อผ้าแล้วก็ดมดู

ผมก็ดมก็ไปดมเจอตรงหุ่นนี่แหละ
ผมก็นี่ไงที่มาของกลิ่น
แต่แวบแรกผมไม่ได้คิดถึงเรื่องอาถรรพ์นะพี่แจ๊ค

อาจจะมีกลิ่นขยะกลิ่นน้ำขยะปนมา

ผมบอกอันเย็นนี้เลิกแล้วอะ

เปิดประตูเข้ามาเพื่อจะเก็บกวาดห้องเลย

ก็นั่งท่านี้นั่งมองอยู่

เมื่อวานครูบอกว่าให้เธอเอาหุ่นไปทิ้งแล้วไง

ที่เดิมที่ที่เจ้าตึกเก็บมา

เพราะเสื้อผ้าก็ยิ่งมีน้อยอยู่ช่วงนั้น

เพราะผมเห็นกับตาว่าเด็กเดินถือไปทิ้งแล้ว
แล้วอาจจะวกเอากลับเข้ามาวางไว้ที่เดิมหรือเปล่า

ที่สองคืออาจจะมีเด็กคนอื่นเห็น
และจำได้ว่าหุ่นนี้เป็นหุ่นในห้องนาตสิน

ก็เลยจะอาจจะเอากลับมาวางไว้ที่เดิม

ก็เหลือเฉพาะครูที่อยู่เวรกับครูบ้านพัก

ผมก็เรียกตามไปต่างคนต่างอยู่อะไร

อยู่ที่เดิมหุ่นท่าเดิมทุกอย่างคือเอาเนี้ยพันเปอร์เซ็นต์แล้วไม่
เอาร้อยละพันเปอร์เซ็นต์เลยว่าต้องมีอะไรอยู่ในหุ่นแน่ แต่ผมไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร สี่ครั้งแล้วพี่แจ๊คอะสามครั้งกับการทิ้งครั้งที่สี่นี่คือเจอมาอยู่ที่เดิม

ผมเอามาใช้เพื่อให้ก่อเกิดกับเด็กนักเรียน

ไม่ได้คิดว่ามีเจตนาที่จะลบหลู่อะไรเลย

ถ้าเราอยู่ด้วยกันดีก็จะอยู่ด้วยกันได้
ผมก็เอาทูบปักลงไปที่กระถางทูบพี่แจ๊ค

ลักษณะแบบอย่างนี้

ควันทูบลอยเข้าไปสายเข้ารูจมูกเขาเลย

ผมก็เลยรีบปิดประตูแล้วออกไปข้างนอก

แล้วก็ไม่เล่าให้ใครฟังผมก็เก็บหุ่นเนี้ยเข้าตู้เก็บไว้อย่างดีบางทีผม
ไว้หลังตู้คือเก็บไว้ไงก็ได้ไม่ให้ลดภาวะการการแบบมีปฏิสัมพันธ์กับเด็กน้อยที่สุดเพราะผมกลัวว่าเด็กจะไปทำนู่นทำนี่แล้วจะ

ตกลงท่านมาดี เออ หรือมาไม่ดี ยังไม่รู้แต่รู้รู้ว่าคือเขามาอยู่แล้ว

ประมาณเป็นปีสักสองปีนะพี่แจ๊ค

เขาให้ห้องนาฏศิลป์ผมใหม่อีกห้องหนึ่ง

พอเขาสร้างให้กว้างเลยสองห้องต่อกัน

แต่งานจ๊อปผมก็คือรับจ้างสอนลำ
ผู้ปกครองด้านนอกภายนอกที่ไม่ได้อยู่ในโรงเรียนเขาจะรู้จักผมเป็นการส่วนตัวอยู่แล้ว
เขาก็จะโทรมาครูคะวันนู้นอย่างนี้ว่างซ้อมดนตรีไหมคะว่างสอนลำไหมคะ
ผมเอาว่างครับเลยครับแล้วก็มีผู้ปกครองท่านหนึ่ง
เขามาจ้างผมให้ผมออกแบบออกแบบดีไซน์ชุดให้
ให้ลูกเขาไปใส่ประกวดรู้สึกจะเป็นนางสงการเมื่อสองสามปีที่แล้วนี่แหละ
พอเสร็จหลังจากนั้นมาเนี่ยเขาก็เลยโทรมาครูคะครูสะดวกกี่โมง
ผมเลยบอกว่าผมสะดวกสามโมงครึ่งเพราะโรงเรียนเลิกแล้วผมไม่อยากให้มาวุ่นวายเด็กมันเยอะ
หลังจากนั้นเขาก็โอเคค่ะเดี๋ยวแม่จะไปนะคะสามโมงครึ่ง
พอโรงเรียนเลิกผมรอสามโมงครึ่งกันแล้วสี่โมงครึ่งยังไม่มาห้าโมงครึ่งยังไม่มา
ผมก็เอ๊ะยังไงอะเพราะผมมีธุระผมก็เลยบอกถ้างั้นเดี๋ยวไปบางแคก่อน
ผมก็ขับรถไปบางแคมอไซค์ผมเก่าเว็บร้อยขับบิดไปบางแค
ประมาณสักทุ่มกว่าเขาโทรมาฮัลโหลคะคุณอยู่ไหนคะ
ผมก็เลยตอบว่าอ๋อผมมาทำธุระบังแคร์แม่เดี๋ยวแม่กำลังจะเข้าไปนะคะ
อีกประมาณครึ่งชั่วโมงผมก็รีบบิดรถจากบังแคร์มา
พอบิดรถมาถึงปุ๊บก็เจอเขาแหละ
ผมก็เอ๊ะยังไงเพราะว่าห้องหน้าสินห้องเก่าผมอยู่ตึกแรกชั้น
แต่ห้องนี้ผมเพิ่งย้ายลงมาแล้วไม่มีใครรู้เลยว่าห้องหน้าสินห้องใหม่อยู่ตรงนี้
แต่ผู้ปกครองคนนี้รู้ได้ยังไงผมเลยถามบอกแม่ครับขอโทษนะครับแม่ขึ้นมาห้องถูกได้ไงอ๋อ
พอดีมีคนบอกค่ะลูกศิษย์ครูเลยบอก
ผมก็ถามว่าใครบอกแม่ลูกศิษย์ครูไงที่แต่งตัวจะไปลำ
ไม่มีนะแม่เพราะว่างานลำทุกงานพี่แจ๊คจะต้องผ่านผม
ผมจะต้องเป็นคนรับงานแล้วเป็นคนแต่งหน้าแต่งตัวให้เด็กเพื่อเอาเด็กไปลำ
เพราะฉะนั้นถ้าเด็กคนไหนจะไปรำเราต้องรู้ว่าเราเพราะเราเป็นคนแต่งตัวให้

แต่เขาแปลกนะครูแม่ถามเขาแล้วว่าห้องนาฏศิลปภูทรอยู่ตรงไหน
แต่เขาไม่ตอบเขาไม่ตอบแม่แต่เขาใช้ท่าลำเขาทำอย่างนี้พี่แจ๊ค

คุณแม่แล้วผู้หญิงคนนั้นเขาลักษณะเป็นยังไง
บอกเป็นผู้หญิงแต่งชุดห่มนาง

ใส่ชะดาทรงสูง

แต่งหน้าคัดเบ้าชัดมากสวยมาก
ซึ่งโดยปกติเด็กนาฏศิลป์ผมทุกคน

เพราะผมรู้แล้วว่าช่วงนี้มันไม่ปกติ

ช่วงประมาณอีกสองสามอาทิตย์ผ่านมาเนี่ย

ส่วนแรกก็คือเป็นเด็กที่ออกงาน

คอตุมก็คือจัดเสื้อผ้าคอยเย็บชุดให้เพื่อน

เพราะเด็กพวกนี้หนึ่งเขามีใจจะมาอยู่กับเรา

หุ่นลักษณะทรงไม่ได้อะไรอย่างนี้

แต่ก็คือตามหน้าที่ใครทำอะไรได้ก็ทำไป

หนูขอเข้าไปเก็บกวาดห้องนาฏศิลป์นะคะ

ก็เลยเอาหุ่นนี้พี่แจ๊คมาแต่งหน้าเล่น

ด้วยความที่ว่าแต่งเด็กแต่งไม่เป็นนะพี่แจ๊ค
เบ้าเขียวแก้มแดงปาก

แต่ผมเห็นสภาพนี้แวบแรกที่ผมคิดอะ

แต่ผมกลัวความอาถรรพ์ที่มันจะเกิดขึ้นนี่แหละ
ผมก็เลยจัดการต่อว่าเด็กคนนั้นเยอะมาก

เด็กก็ไปหาผ้ามาเช็ดพี่แจ๊คถูถูถู

หนูไม่รู้ว่าครูหนูเห็นสีตรงนี้มันเป็นแป่นดี
ก็เลยหยิบเด็กก็เลยหยิบสีมาให้ผม

ไปเอาผ้าชุบทินเนอร์อืม

มันก็ละลายก็เลยเละเทะไปหมดอย่างนี้

พอแก้ไขอะไรไม่ได้เสร็จก็ปล่อยเลยตามเลย

หลังจากนั้นมาเด็กคนนี้ก็หายจากโรงเรียนไป

ไม่มาโรงเรียนแวบแรกผมคิดเลยว่า

อย่างแรกเลยผมกลัวผู้ปกครองเขาจะมาว่าผม
ว่าไปว่าลูกเขาแรงแรงอะไรอย่างเงี้ยด้วยความไปเป็นครูก็เลย

ษณะนะพี่แจ๊คเป็นเด็กตัวผอมผอม
ดำค้ำไปหมดเลยแล้วนอนเป็นไข้ตัวสั่นอยู่ ผู้ปกครองเองก็บอกว่า
แม่เนี่ยพยายามพาไปหาหมอหลายที่แล้วทั้งหมอแพทย์แผนไทยแผนปัจจุบันพาไปรดน้ำมนต์ก็แล้วอะไรก็แล้วก็ไม่หายกลับ
จุกเธอเป็นอะไร เขาก็เลยบอกว่าหนูนอนครูหนูหลับพอหนูหลับทีไรนะหนูจะเห็นผู้หญิงคนนึง
แต่งชุดไทยเป็นชุดห่มนางสีเขียว
ชะดายอดทรงสูง แล้วมายืนชี้หน้าด่าหนูว่า
มึงตายอย่างเงี้ยพี่แจ๊ค
มึงแต่งหน้ากูทำไมมึงตายชี้อยู่อย่างเงี้
ทุกครั้งที่หลับเด็กก็เลยนอนไม่ได้พี่แจ๊ค
พอนอนไม่ได้เสร็จก็ผมก็ไม่ทำไงผมก็เลยถาม
แล้วเธอตั้งแต่เธอไปแต่งหน้าหุ่นมาเนี่ย

ผมก็เลยถ้างั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์ไป
เพราะว่าผมไม่อยากไปวันปกติเพราะเด็กมันเยอะครูเยอะ

พอวันเสาร์อาทิตย์ผมก็ให้ไปทำพิธีขอเข้ามา

พอวันที่สองที่สามก็เริ่มหายป่วยหายป่วยจนเป็นปกติ
แต่ทีนี้ด้วยความที่เป็นอาถรรพ์นะพี่แจ๊คผมกลัวว่าจะไม่หมด
ผมเลยแนะนำผู้ปกครองว่าเอางี้ไหม
เดี๋ยวเราไปหาหลวงพ่อเจ้าวาดกัน

เพราะการที่เด็กโดนแบบนี้พี่แจ๊คคือถ้าตามโบราณ
เขาจะเชื่อว่าถ้าโดนอะไรสิ่งพวกนี้
จิตขวัญมันจะออกไป ขวัญหาย
ใช่แล้วเด็กจะคือเหมือนปั้มเป๋ออะไรอย่างนี้

พาไปลดน้ำมนต์ก็พาไปหาหลวงพ่อเจ้าวาดก็ลดน้ำมนต์
พอรดน้ำมนต์เสร็จอะไรเสร็จหลวงพ่อก็เลยถามที่มาที่ไป

ผมก็เลยเล่าเหมือนที่เล่าให้พี่แจ๊คฟังนี่แหละ
ว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ผมไปเก็บหุ่นมาแล้วมันเป็นแบบนี้

เขาก็เลยบอกว่าเก็บมาจากตรงข้างถังขยะบ้านทิศแหวง
เขาบอกว่าข้างถังขยะบ้านทิศแหว่งเนี่ย
เลยไปน่ะครูเห็นไหมว่ามีต้นซึกอยู่

มันเป็นต้นตระกูลเดียวกับพวกต้นศักดิ์

ต้นซึกแต่ปัจจุบันเหลือแค่ตอนะพี่แจ๊ค

คือมันเป็นไม้ยืนต้นต้นใหญ่เหมือนพวกต้นศักดิ์ต้นจามจุรีอะไรอย่างนี้

อื่นนะพี่แจ๊คผมได้ตั้งชื่อเอาไว้ชื่อว่ายะเผา
อืมคือถ้าพี่แจ๊คดูตามลักษณะหน้าของย่าเขาเนี่ย
เบ้าตาแกจะบอดไปข้างหนึ่ง ใช่ใช่ดำ ฝั่งนี้
เหมือนโดนควักตาไปข้างนึงผมก็เลย
เหมือนแบบติดละครวรรณคดีเหมือนนางเผา
นางสิบสองลูกคนที่สิบสองคือนางเผาโดนควักตา

ขนาดนี้แล้วผมเลยตั้งชื่อว่าย่าเผา

ยกมือไหว้ทุกครั้งเข้าไหว้ย่าเผาย่าเผาตลอด
พอผมไปหาหลวงพ่อเสร็จเนี่ยหลวงพ่อก็เลยเล่าให้ฟังว่า
เมื่อปีสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ถ้าถ้าผิดพลาดอะไรไป
ก็ต้องขอโทษด้วยนะเขาบอกว่ามันวัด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
ที่สองพี่แจ๊คคือช่วงนั้นจะหมดแล้วจะหมดช่วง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
พระทั้งหมดพระเนรเนี่ยจะช่วยขึ้นไปบนหลังคาโบสถ์
แล้วก็เอาพวกทางมะพร้าวกิ่งไม้บังหลังคาโบสถ์เอาไว้
เพื่อไม่ให้ข้างบนเนี่ยทิ้งระเบิดลงมาทีนี้ช่วงนั้นส่ง
รามเริ่มสงบลงวัดก็เลยจัดมหรสบ
เป็นมหรสบที่มีการแสดงมีทั้งอ่า
มีหุ่นกระบอกมีหนังใหญ่แล้วหนึ่ง
มหรสบก็จะมีละคร
ครับเป็นนางละครแล้วก็บอกว่าละครที่เรื่องชื่อมากที่สุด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
แต่ตอนที่ผมตั้งผมไม่ได้ตั้งเพราะว่ารู้ประวัติมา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
นั่นแหละแล้วทีนี้คุณพ่อเขาเล่าให้ฟังว่า
คณะละครนี้เป็นคณะละครที่มีชื่อเสียงมากในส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
ชายเนี่ยก็จะมีต่อยตีกันบริเวณแบบว่าเวลาเลิก
เลิกเลิกละครแล้วนะเพื่อแย่ง

แย่งจะเผากันแต่นางก็ไม่เลือกใครสัก
คนคนนู้นก็ชอบคนนี้ก็ชอบอย่างนี้มีผู้ชายมาติดเยอะ
แต่หนึ่งในผู้ชายทั้งหมดเขามีช่อ

เขาหลงรักมากหลังจากนั้นมาไม่เท่าไรเนี่ย
ก็คือติดพันอยู่กับตาสายอยู่พักหนึ่งแล้วก็เกิด
พลาดพลั้งท้องพี่แจ๊คท้องได้ประมาณสาม
สี่เดือนครับพอท้องขึ้นมาเสร็จตา
สายก็ไม่รับไงเพราะตาสายก็ไม่แน่ใจ

ก็เลยเกิดการทะเลาะกัน

ศึก ห้อยคอตายในชุด
นางลำบนต้นศึก
อืมแต่ทีเนี้ยตอนผมตอนผม
คิดตอนหลังนะพี่แจ๊คว่าแต่งชุด

ก็ต้นสามคนโอบต้นมันใหญ่

เขาจะตามหาแต่ตาสาย

ยืนเลยมึงเห็นไอ้สายไหม โอ้ย

เนี่ยมันมันไม่ค่อยสงบ

กสินโดยการนอนสมาธิ

ในขณะที่หลวงพ่อท่านนอนอยู่เนี่ย

เออเออเออเออ เอยช อืม

ตาเนี่ยการเพ่งกระสินถ้ามีอะไรมา

อย่างเงี้ยพี่แจ๊ค ลิ้น

นั้นเนี่ย เขาก็ตามมาหลอก

เขาพยายามจะไปหาหมอผีชื่อดังต่างมาปราบ

หมอผีก็ได้ยินที่ข่าวว่าหมอผีคนนั้น

ก็จะมีอยู่คนหนึ่งชื่อตาสรพงศ์ตาสรพงศ์

ซึ่งตาสายเนี่ยเป็นเป็นคนรักของยีเผา ครับ

เป็นสาราริมทางไว้นั่งรอแบบเรือมาอะไรมาอย่างนี้

เงาเขาก็นั่งเขาก็ปั่นไปสักพักนึง

เรามือโอบเอว อ่าซ้อนท้ายแล้วโอบเอวอยู่อย่างนี้ ซ้อนท้ายอยู่

แต่ในเงามันเป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิง
แล้วก็มีเสียงแววว่ามึงเห็นไอ้สายไหม

แกก็มีเหรียญคุดเหรียญหนึ่งแกก็ตกปักปักกลางต้นไม้
หลังจากนั้นมาหยิบเผาก็เงียบหายไปพี่แจ๊ค

ตรงนี้มันเป็นเรื่องเล่าที่รุ่นต่อรุ่นติดปากมา
คือหลังจากที่ผมถามหลวงพ่อเจ้าวาด
ผมไม่ได้สืบข้อมูลจากหลวงพ่อเจ้าวาดคนเดียวนะพี่แจ๊ค

ที่อายุหกสิบเจ็ดสิบขึ้นไปก็ไปถามเขาก็จะเล่าให้ฟังว่า
เจอเหตุการณ์ยังไงคุณเจอคนละนิดคนละหน่อยแล้ว
ก็ผมก็เอามาผสมมา ปฏิปต่อเอา อืม

โดนตัดไปแล้วแล้วก็ขอรูปทีมงานหน่อยครับ

มาเป็นโต๊ะพี่แจ๊คเนี่ยครับ
เป็นโต๊ะที่อยู่ในวัดนะครับโต๊ะให้พระนั่งนะครับ
นี่คือต้น ต้นนั้นน่ะเหรอ? ต้นที่

หลังจากที่เขาตอกเหรียญครุฑเรียบร้อยแล้วนะครับ
เขาก็จะมีพวกกรรมการวัดมาทำพิธี

แล้วทีนี้พอโดนตัดเสร็จต้นไม้อื่นมันก็โตขึ้นมาแทนที่
แล้วเขาก็มีสารอยู่สารหนึ่ง
มีสารตรงนั้นซึ่งผมไม่รู้ว่ามันเป็นสารของเจ้าพ่อหรือเจ้าแม่องค์ไหน
เขาก็จะมีการมากราบไหว้แล้วก็จะมีการเอาหุ่น
มาตั้งเอาไว้เพื่อเป็นการแก้บนแก้สินบนต่าง
ผมไม่แน่ใจว่ามันเกิดพายุหรือเกิดใครจับอะไรต่อมีอะไรนะ
หุ่นตัวนี้ก็กระเด็นออกมาจากตรงนั้น
ระยะก็ไม่ได้ไกลกันมากประมาณห้าร้อยเมตรนะพี่แจ๊ค

ผมก็เลยไม่คิดว่าเขาจะน่าจะจะเป็นยะเผา
แต่หลังจากที่ได้รับทราบข้อมูลหลายอย่าง
พอหลวงพ่อเล่าให้ฟังว่ายะเผาก็คือสัมเภาทองเนี่ย
ที่ได้ให้ข้อมูลมาทั้งหมดเนี่ย
เรื่องราวเป็นแบบนี้ก็เลยมาปฏิปต่อกันว่า
ก็เลยคิดว่าสิ่งที่อยู่ในหุ่นนี้ก็น่าจะคือย่าเผา

ผมไปแข่งไปทำการแสดงไปที่ไหนเนี่ย

หมายถึงว่าเวลาครูพาน้องไปแข่งไปรำ

ผมใส่ถุงซิปใส่เสื้อผ้ารูดไป

ก็เหมือนประมาณว่าเรามีชุดฮิ้วไปด้วยอะไรอย่างนี้

แต่เด็กก็จะรู้ว่าห่อนี้ไม่ได้นะอะไรอย่างนี้

เพราะฉะนั้นเนี่ยเรากำลังพูดถึงเรื่องของความเชื่อนะคุณผู้ชม
อันนี้เป็นความเชื่อของครูทรนะครับ
ทรเชื่อว่าในหุ่นนี้มียะเผ่า

หรือว่าย่าสัมเภาทองอะไรก็แล้วแต่
อยู่ในหุ่นนี้จากความเชื่อของตัวเองนะครับ
แล้วก็จากประสบการณ์ของนักเรียน

ที่แต่ละคนก็เจอ

ทุกวันนี้เด็กที่มาเรียนนะฮะยอมรับ
รับทุกคนให้ความเคารพไม่ได้กลัวนะพี่แจ๊ค
แต่ถ้าเป็นเด็กที่ไม่ได้อยู่ในชมรมเป็นเด็กภายนอกก็จะเกรงหน่อย
เวลาเข้ามาเอาของเวลาเข้ามาหยิบของอะไรอย่างนี้

ทุกวันนี้โทษนะฮะขออนุญาตถามอีกคำถามหนึ่ง
ท่านยังคงแสดงอะไรให้รู้ไหมว่าท่านยังอยู่
ล่าสุดนี้เพิ่งตกลงมาจากหลังตู้เนี่ยครับ

ก็ตั้งอยู่ดีครับพี่แจ๊คแล้วก็ล่วงลงมาเลยอะ

ตอนที่น้องออยโทรไป

ผมก็เลยเล่าเรื่องของย่าสัมเภาทองให้ฟังทั้งหมด
แล้วก็รู้สึกว่าวันนี้จะถ่ายรูปส่งให้ออยดูด้วย
เหมือนไม่ได้ขออนุญาตหรือยังไงเนี่ยผมไม่แน่ใจ

เออครับเพราะว่าท่านอยู่ตรงนี้มาตั้ง

อย่างที่บอกว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อ

มีความศรัทธาต่อสิ่งนั้นได้

ครูทรเชื่อว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในนี้

พาเด็กไปแข่งไปรำที่ไหน
ก็มักจะประสบความสำเร็จ

หรือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรบางสิ่งบางอย่าง
ช่วยโดนบันดาลอะไรก็ว่ากันไป

เรื่องของครูทรยังไม่จบนะฮะ
แต่เวลาของเราหมดลงซะก่อน

ครูทรยังจะมีประสบการณ์ตื่นเต้น

ให้ได้ฟังกันต่อฮะเป็นเรื่องเกี่ยวกับหน้าตสินเหมือนกัน
ครับแต่เป็นนาตะดนตรีครับ

เราเจอกันทุกวันศุกร์สี่ทุ่มตรง